หนึ่งในนั้นก็คือกองสลากพลัสนะครับที่มีคุณ
ได้ตรวจสอบเรื่องของเส้นทางทางการเงินที่เข้ามายังกองสลากพลัสด้วย
แล้ววันนี้ก็เรียกคุณน็อตไปรับทราบข้อกล่าวหาอยู่สองข้อหาด้วยกัน
หลังจากนั้นมีการประกาศ หยุดทำการ ชั่วคราว
หยุดให้บริการจำหน่ายลอตเตอรี่ของกองสลากพลัส
นี่เห็นไหมหยุดให้บริการจำหน่ายลอตเตอรี่นะครับ
ซึ่งก็ทำให้หลายคนที่ซื้อสลากเอาไว้กับกองสลากพลัส
ในงวดนี้จะออกรางวัลพรุ่งนี้นะฮะสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
งวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเกิดคำถามขึ้นทันทีว่าเอ๊ะตกลงจะยังไงดี
ถ้าถูกรางวัลขึ้นมาแล้วซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากกองสลาก พลัส เนี่ย
แล้วจะยังไง ค่ะ เออจะขึ้นเงินได้ไหม จะจะชวดเงินรางวัลไหมเนี่ย
แล้วกองสลากพลัสก็อย่างที่ทราบถูกรางวัลใหญ่ทุกงวดเลยนะฮะ
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าใน หน้าเว็บไซต์หรือว่าทางแอปพลิเคชัน
ของทางกองสลากพลัสเนี่ยนอกจากจะบอกเรื่องขออภัยในความไม่สะดวก
ในการหยุดให้บริการจำหน่ายลอตเตอรี่ ก็ยังบอกไว้ว่าจะไลฟ์ชี้แจง
จะยังไงกันจะขึ้นเงินได้ไหมสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
บอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจหยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ของกองสลากพลัส
จนกว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้พ้นข้อกล่าวหาที่ถูกแจ้งให้ได้ก่อนนะฮะก็เลยขอหยุด
เอาไว้ก่อนแต่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะสามารถชี้แจงข้อกล่าวหาต่างได้
ซึ่งพนักงานสอบสวนต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานและส่งฟ้องให้สารตัดสิน
โดยกองสลากพลัสจะหยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์ตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไป
ก็คืองวดพรุ่งนี้ออกรางวัลเสร็จก็จะไม่จำหน่ายแล้ว

คุณน็อตได้ตอบคำถามนี้นะครับของหลายคนที่รอคำตอบ
ถ้าถูกรางวัลกับกองสลากพลัสงวดนี้จะทำยังไง
คุณน็อตบอกว่าแม้ตอนนี้บัญชีของบริษัทและตัวบริษัท
รวมทั้งสลากทุกใบด้วยที่ได้ขายไปเนี่ย
ถูกอายัดเอาไว้ทั้งหมดแล้ว
เพราะว่าเวลาที่ซื้อกับกองสลากพลัสเราจะไม่ได้สลากตัวจริง
ทางกองสลากพลัส เขาจะเก็บสลากเอาไว้ ให้ ก็ วันนี้ก็
คุณน็อตบอกว่าถ้าลูกค้าที่ซื้อสลากไป

เพราะยังไงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เป็นของลูกค้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากรางวัลออกแล้ว
ทางกองสลากพลัสของคุณน็อตจะไปคัดเลขที่ถูกรางวัลของลูกค้า
แล้วส่งเลขนั้นแล้วก็ใบนั้นเนี่ยที่เขาอายัดเอาไว้เนี่ย
ไปให้กับลูกค้า ซึ่งจะถึงมือลูกค้า ในเจ็ดวัน
แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าสลาก เป็นของลูกค้านะครับ
พรุ่งนี้หลังจากรางวัลออกแล้ว
เราจะคัด เลขที่ถูกรางวัล
ถูกรางวัลส่งให้ถึงมือลูกค้าภายในเจ็ดวัน
เพราะคุณน็อตเขายืนยันว่าเขามีสลากทุกใบ
ค่ะนะฮะนอกจากนี้นะครับ
น็อตกองสลากพลัสก็บอกว่าตอนนี้เว็บไซต์ของเขายังไม่ได้ถูกปิดนะฮะ
จะรอให้ทางคดีทุกอย่างชัดเจนก่อน
หลังจากนั้นกองสลักพลัสจะกลับมาเปิดบริการอีกครั้งอย่างแน่นอน

กับสองร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันและร่วมกันฟอกเงิน
คุณน็อตได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดตามข้อกล่าวหาขอต่อสู้คดี
หลังจากนั้นก็มาให้สัมภาษณ์นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าพยานหลักฐานเรื่องไหน

ที่ได้รับมาจากนายอัฐการ
ในคดีฟอกเงินพนันออนไลน์
ซึ่งคุณน็อตยอมรับว่ารู้จักกับนายอัฐการ

และนายอัฐการก็ไม่ใช่เอดดี้
ส่วนเอดดี้เนี่ยคุณน็อตยอมรับว่าก็รู้จักเพราะว่าเคยทำธุรกิจร่วมกัน
แต่ธุรกิจนั้นมันเจ๊งไปแล้ว รู้แค่ว่าเอดดี้เนี่ยเขาทำธุรกิจที่ดิน
เสพติดหรือไม่ เอาเป็นว่าหลังจากนี้จะขอใช้เวลาในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับวันนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ไม่ให้ดำเนินการขายสลากได้ จนกว่าศาลจะมีคำตัดสินให้ปิดกั้นเป็นการถาวรอีกทีนึง ค่ะ
แต่ว่าทางกองสลากพลัสเขาก็ประกาศหยุดให้บริการก่อนละ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตวันนี้ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของกองสลากพลัสนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยโพสต์อยู่แล้ววันนี้คุณชูวิทย์บอกว่าด่วนโดนแล้วข้อหานักสั่งปิดกองสลากพลัส
หลังจากนี้น็อตนั่งก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ต้องวิ่งอย่างเดียว

แต่เห็นโพสต์นี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใครที่ซื้อ ลอตเตอรี่จากกองสลาก พลัส ไปแล้วไม่ต้องกังวลอ้าวนี่เห็นไหม
ก็เหมือนที่คุณน็อตได้ไลฟ์เอาไว้
พรุ่งนี้ท่านก็รอตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนเดิมกันแล้วกันนะฮะ นะคะ